ในการพบจราเข้อาจจะตกใจนะ

คราวนี้เป็นจราเข้น้ำจืด
เพราะว่าจราเข้น้ำจืดจริงแล้วหายาก
แล้วก็กลัวว่าเขาใกล้จะศูนย์พันธุ์
แต่ทีนี้หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
บอกว่าพบจราเข้น้ำจืดในพื้นที่เพิ่มเติมนะครับ
ส่วนไข่จราเข้ที่นำมาฟักไว้ในห้องปฏิบัติการ
ก็สามารถนำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้แล้ว

การอนุมัติทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะครับ
โดยนายกมลนวลใยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน

จราเข้น้ำจืดที่อาศัยตามธรรมชาติ

มีขนาดโตเต็มวัยยาวประมาณหนึ่งเมตร
แล้วก็เพราะว่าในพื้นที่ที่มีปัญหา

เนื่องจากแหล่งวางไข่ถูกภัยคุกคาม
จากน้ำป่าหลากท่วมนะครับ
แล้วก็ตัวเงินตัวทองเขาชอบไปกินไข่
เจ้าหน้าที่ต้องนำไข่ที่พบในแต่ละปี

ได้ลูกจราเข้น้ำจืดสายพันธุ์ไทยแท้
จำนวน เจ็ด ตัวนะครับ
นอกจากนี้ ทางอุทยานยัง ได้พบ ก็อีกประมาณสักสิบห้า นาที

ในพื้นที่ป่าต้นน้ำแก่งกระจานเพิ่มเติม
เมื่อปลายปีที่แล้วอีกหนึ่งตัวนะครับ
ขณะที่ลูกจ้างร้านค้าที่อยู่ริมน้ำแจ้งว่า
จราเข้ลอยตัวอยู่ในริมแม่น้ำสองตัว

ในพื้นที่อุทยานพบจราเข้น้ำจืด
อาศัยอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ตัว

ส่วนไข่จราเข้ที่นำมาฟักในห้องปฏิบัติการ

มีสองตัวสามารถนำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้แล้ว
อยู่ระหว่างการตรวจสอบสภาพแวดล้อมในป่า

และก็ขออนุมัติอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ

ในการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ
น่ายินดีนี่ไม่ใช่เฉพาะตัวแม่ของเขานะคะ
ว่าเป็นการช่วยชีวิตของลูกเขาได้อีกเจ็ดตัว

ราเข้น้ำจืดสายพันธุ์ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย

เข้าไปในป่าลึกมากกว่าจะเจอเขานะครับ

เพราะว่าเขาใกล้จะศูนย์พันธุ์แล้ว